แล้วจากเรื่องนี้ทำให้เดือนหน้าคือเดือนสิงหาคม
ต้องบอกว่าอุณหภูมิทางการเมืองกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งครับ
หลังจากสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

รับจำนำข้าวของนางสาวยิ่งรักชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าหลังจากนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไร
เขาจะมองอย่างไรแล้วก็เตรียมตั้งรับกันอย่างไร

ติดตามพร้อมกันครับในช่วงสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
ช่วงนี้นะคะ หลายคดีสำคัญทางการเมืองกำลังงวดเข้ามาทุกขณะเลย
ต้นเดือนสิงหานี้เราก็จะได้เห็นอีกหลายคดี
รวมไปถึงใกล้ๆนี้อาจจะมีคดีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
เข้าสู่โหมดของการใช้กฎหมายเป็นคำตอบแล้วค่ะพี่
ก่อนที่จะมีคำตอบทางกฎหมาย
กองเชียร์แต่ละด้านควรจะต้องทำใจยังไงบ้าง
วันนี้เราต้องยึดหลักคำตัดสินของศาล

อันนั้นมันจะทำให้ ให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์

ถ้าเราไม่ยอมรับกันเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหา
แต่ว่าถ้าเรามองโดยสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้โดยรวม
มันคล้ายๆมีไอ้ทุ่นระเบิดวางเรียงไว้หมดเลย เออ เต็มเลย
ใครเดินไปเหยียบก่อนก็เจ็บก่อน
ทั้งเรื่องคดีความที่เป็นเรื่องที่มันจะเกี่ยวข้องกับการเมือง
อย่างคดีของจำนำข้าว
คดีของพวกนักการเมืองต่างๆ แล้วก็พวกกลุ่มการเมือง ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าคดีเนี่ยนะครับตอนนี้นี่มันก็มันเหมือนใกล้เข้ามา
ใกล้วันเข้ามาทุกทีทุกทีในการที่จะตัดสิน
ไม่ว่าฝ่ายไหนทั้งนั้นนะครับมีหมดเลย
ทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งฝ่ายรัฐทั้งฝ่าย
คิดต่างอะไร ต่างๆเนี่ยนะครับนี่ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมายไปอะไรไป
ซึ่งการตัดสินไม่ว่าอะไร
ผมก็คิดว่าทุกคนก็ต้องยอมรับในกติกานี้
เพราะถ้าไม่ยอมรับเนี่ยมันก็คงอยู่กันไม่ได้นะ
แต่เพียงแต่ว่าเมื่อยอมรับแล้วแต่พอใจแค่ไหนเนี่ย

คิดว่าทางรัฐบาลคสชเขาก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะ

แน่นอนครับเพราะว่านั่นเป็นหน้าที่ ของคอสชเอง
และรัฐบาลที่จะต้องรักษาความสงบในบ้านเมือง
เพราะฉะนั้นใครจะหยิบประเด็นมาอ้าง
เพื่อจะก่อให้เกิดความไม่สงบเนี่ย
มันก็จำเป็นจะต้องจัดการกันตามฐานานุรูป
ตามเหตุการณ์ที่ควรจะเป็นก็คือ
ปกป้องประชาชนส่วนใหญ่ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ

ทุกฝ่ายออกความเห็นกันเปลือไปหมด
ล้วนแล้วแต่เป็นความเห็นเพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้นนะครับ
ฝ่ายที่ถูกผลกระทบของกฎหมาย
ก็บอกว่าจะเรื่องอะไรจะต้องมาให้มีผลย้อนหลังนะครับ
ที่จริงการตีความเรื่องย้อนหลังหรือว่าย้อนหลังเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่ามันไม่เคยมีประเด็นนี้ขึ้นมา
มันก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายดั้งเดิมคือ

แต่ทันทีที่กำหนดว่าณวันนี้
ไม่ว่าคดีอะไรก็ตามที่กฎหมายออก
ก็เริ่มต้นไม่ใช่การย้อนหลังเลยเป็นการเริ่มต้นณวันนี้
ต่อไปนี้พิจารณารับหลังได้
แต่ว่าหมายความว่ารับหลังก็คือไม่ใช่ว่ารวบรัดนะครับ
คือตัวจำเลยไม่มาปรากฏตัวที่ศาล
แต่สามารถจะมีทนายมีทีมงานมีอะไรต่ออะไรเนี่ยมาสู้คดีได้
คือไม่ให้คดีนี้มันแช่นิ่งหยุดไปตลอดการจนหมดอายุความ
ไม่งั้นคนที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิด

ก็จะลอยนวลเป็นคนแล้วคนเล่านะครับ
ฉะนั้นจะเป็นนายกทักษิณจะเป็นนายกปูจะเป็นใครก็ตาม
ถ้าได้กระทำผิดแล้วหลบหนีก็ต้องใช้มาตรการเดียวกันนี้

เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมองไม่ออกหรอกครับว่า
ใครจะวางตัวอย่างไรจนกว่าจะเกิดเหตุจริงขึ้นมา
และที่น่าสนใจก็คือ มาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานที่จะใช้ หนึ่งเดียวเหมือนกันหมด
แม้แต่รัฐบาลนี้ถ้าต่อไปในภายภาคหน้าถูกกล่าวหาด้วยเรื่องอะไรก็ตาม
ก็จะใช้มาตรการเดียวกันนี้คุณไม่สามารถจะหลบหนีคดีไปได้
ไม่ว่าจะมีอำนาจล้นฟ้าขนาดไหนครับ
แม้บอกว่าแม้ตัวคนที่ถูกกล่าวหาจะบอกว่าฉันไม่ผิดไม่ได้ทำอะไรผิด ที่ถูกมาเนี่ยเพราะความไม่เป็นธรรม

เรื่องความเป็นธรรมเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่ว่าความเป็นธรรมของใคร นะครับ
เราถึงต้องมีกฎหมายแล้วก็มีศาลใช้กฎหมายตัดสินนะครับ
ที่คุณลิขิตพูดไว้ก็ถูกแล้วเมื่อศาลตัดสินนี่ มันก็ต้องยอมรับไม่งั้นเราก็ล้มเหลวนะ
เราเป็นประเทศอยู่ไม่ได้เป็นรัฐไทยล้มเหลวเลยนะครับ
ต่อคำถามของคุณเจี๊ยบที่ถามพวกเราทุกคนมาเนี่ยนะฮะว่าคดีมันงวดเข้ามาถึงเวลาตัดสินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ผมอยากให้มองไปรวมนะฮะ
มองถึงว่า เหตุเนี่ยไอ้ผลเนี่ยย่อมมาจากเหตุ
ทุกวันนี้ผลมันเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยเราย้อนไปดูว่าเหตุมันมาจากอะไร
ผมว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวยงกันมาหมดเลยนะฮะ
มันเริ่มต้นจาก การต่อสู้ทางการเมือง นะครับ ของสองขั้ว นะฮะ
ขั้วหนึ่งชนะ ขั้วหนึ่งแพ้พอขั้วชนะเหิมเกริมทำอะไรมากขึ้น
แพ้ก็ไม่ยอม ลากกันไปออกนอกสภาไปสู้
มีม็อบเรียกว่าใช้กฎหมู่ต่อสู้กัน
อันนี้ผลพวงจากการใช้กฎหมู่สู้กันเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายนะฮะ
เลยมีคดีกันทั้งสองฝ่าย และคดีนั้นก็ดำเนินไป
เพราะเวลาไม่มีเกียร์ว่าง มาวันนี้เนี่ยมันสิบปีแล้วนะครับ
บางอันก็เกือบสิบปีบางอันก็สิบปีนะฮะบางคดีนะฮะ
ก็ถึงเวลาที่ จะต้อง พิพากษาตัดสินกันโดยกระบวนการทางศาล นะครับ
ซึ่ง บางทีก็ว่ากันว่าไอ้ความช้าเนี่ยมันเป็นความไม่เป็นธรรมของประเทศ
มันมีความไม่เป็นธรรมของผู้ที่เสียหายเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ไอ้ที่มันจะตัดสินกันออกมานี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ค่ะ
ผมมองอาการของรัฐบาล ประยุทธ์เนี่ยคสชเนี่ยซึ่งกลุ่มอำนาจอยู่ตอนเนี้ย
ก็มองว่าเขาพยายามสร้างภูมิคุ้มกันเหลือเกิน
โดยการสร้างผลงาน โดยเฉพาะปัญหาปากท้องเศรษฐกิจอะไรเนี่ย ค่ะ
ถึงกับลำพึงออกมาบ่นออกมาผัดเพาะน้อยใจ
ทำมาสามปีหาว่าทำเศรษฐกิจตกต่ำ

มันจี้จุดแล้วเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องเจออะไร
กับระยะที่จะตัดสินคดีกันออกมาเนี่ย
เพราะว่าความความพอใจของการตัดสินคดีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับกองเชียร์ นักการเมืองเขามีกองเชียร์
เขามีแฟนคลับ ตัดสินตัดสินมาถ้าฝ่ายของเขาแพ้เขาคนดูก็ไม่ชอบไม่เชื่อ มันก็เลยน่าเป็นห่วง ว่าที่คุณลิขิตเริ่มต้นไว้
ว่าสารออกมาเชื่อยังไงนั้น โดยกฎหมายมันต้องเชื่อ
ที่อยู่ตรงนี้แหละผมว่าน่าจับตา
เหนื่อยแล้ว เพราะว่าฝ่ายแพ้ก็บอกว่า
คดีของฉันมันกำลังงวดเข้ามาทุกทีแล้ว
ฝ่ายชนะคดีหลุดหมดเลย
อันนี้ก็แล้วแต่ พยานหลักฐานแล้วก็
เป็นเรื่องของศาลนะเราจะไป วิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่เหมาะ
แต่เรามามองถึงว่าทำไมสถานการณ์มันถึงเป็นอย่างนี้
ถ้าเรามองในแง่ในแง่ดีนะ มันก็เป็นการมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
พอการเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีผล
เพียงแต่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบอันนั้นเป็นอีกเรื่องนะ

มีการปฏิรูปนี่ก็อยู่ในกระบวนการ
แต่นี่ว่าในการปฏิรูปเนี่ย มันก็ต้องมีสิ่งเก่า
เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ มันก็มีก็จะเกิดปัญหาความขัดแย้ง
อย่างสมมุติว่ากฎหมาย เกี่ยวกับนักการเมือง
ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรจะมีมานานแล้ว
เขาเรียกร้องมานานแล้วไอ้กฎหมายฉบับนี้ปปชเรียกร้องมานานแล้ว
ใช่เพราะว่าวันนั้นมันมีปัญหาในกระบวนการยุติธรรม
หนึ่งก็มันก็เป็นการ

คนที่มันมีโอกาสดีกว่ามันก็ได้ประโยชน์กว่าใช่ไหม
พอมาแก้ปุ๊บแล้วก็เพลินมีคดี

ให้ให้มากไปกันนี้มิฉะนั้นมันจะจะ ปกครองคนปกครองประเทศ ลำบากขึ้น
พี่โมดค่ะคดีความทั้งหลายเนี่ย
มันจะทำให้คดีอีกหลายๆคดีที่กำลังจะตัดสินเนี่ย

เพราะว่าถ้าฉันหนีไปแล้วเนี่ย
จะต้องมีการพิจารณาคดีลับหลัง เกี่ยวไหม?

เขาก็ต้องก็ที่เขาออกกฎหมายมาเนี่ย
เพราะเขารู้ว่าพวกนี้มันจะหนีไปอยู่แล้วใช่ไหม
ถ้าหนีไปแล้วก็รอกลับมาอีกที
หมดอายุความแล้วเดินขึ้นไปเฉยสบายอกสบายใจ

มีคดีนี้สามารถตัดสินได้อะไรนะ
สามารถที่ว่าปิดคดีได้เลยอะไรได้เลย
ครับ อันนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
มันไม่ใช่เฉพาะพวกที่แกทำผิดรัฐบาลนี้
หรือ รัฐบาลหน้าหรือรัฐบาลไหนก็ตามแต่
สำหรับพวกนักการเมืองที่ทำไม่ถูกต้องเนี่ย
นะครับ คุณก็ต้องควรจะได้รับ การ เรียกว่าตัดสินลงโทษ
การสืบสวนสอบสวนที่มากกว่าประชาชนทั่วๆไป
เพราะคุณเป็นนักการเมืองที่คุณอาสาเข้ามาทำงาน
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ

คือผมเห็นด้วยกับคุณสุนทรเนี่ยนะครับที่มองว่า
ต่อไปเนี่ยนะครับปัญหาการเมืองนี่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย

วัดกันเนี่ยเรียกว่า ต่อไปเรียกเก้าต่อเก้าเดิน

เวลานี้มันเข้ามาแล้วอยู่ที่กองเชียร์
นายกเองเนี่ยกับนายกตัวเองก็ออกมาพูด
ก็บอกว่า สื่อนี่ต้องช่วยกันนะนะ

ก็ได้เพื่อไม่ให้ว่า มาเข้ามารวมกันมากๆเคลื่อนไหวกันมากๆ
กองเชียร์กันเข้ามาอีกอะไรเต็มไปหมดอีก
เพราะประวัติศาสตร์มันมี
เหตุที่มันเกิดขึ้นบ้านเมืองที่มันวุ่นวาย

ว่าถ้าพวกกูทำอะไรก็ถูกถ้าพวกเองทำอะไรก็ผิด

รัฐบาลจะเคลียร์ปัญหากับกองเชียร์ได้ไหมคะ?
ก็ ต้องทำความเข้าใจ มีอยู่สองประเด็นนะครับ ชี้แจงได้ไหม ค่ะ
คือกองเชียร์เนี่ยถ้ามาด้วยจิตศรัทธา
แล้วก็ไม่ก่อกวนสร้างความยุ่งยาก

แต่ถ้ามาแล้วกลายเป็นม็อบ
กลายเป็นการจราจนกลายเป็นการเรียกร้องใช้กฎหมู่
อย่างนี้ก็ต้องจัดการต้องไม่เกรงใจกัน
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายใดหรือฝ่ายหนึ่งทุกฝ่าย
ถ้าใครมีพฤติกรรมเช่นนี้ต้องจัดการให้พร้อมหน้ากัน
ทีนี้ผมอยากจะพูดถึงตัวกฎหมายที่ออกมาเนี่ย

จริงแล้วมันเป็นความเดือดร้อนโวยวายของคนกลุ่มเดียวเท่านั้น

แล้วก็จริงนักการเมืองมีตั้งแต่รากญาติ
ตั้งแต่อบตจนถึงรัฐบาล
เขาใช้กับ เพราะว่าใช้กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พวกอบตพวกอบจอะไรไม่ค่อยได้เดือดร้อนอะไร
เพราะว่าจริงแล้วพวกนี้แทบจะไม่มีปัญญาหนี

มันมีเยอะนะฮะซึ่งถ้ามันหลบหนีไปอะไรไป

แต่ถ้าเป็นผู้บริหารระดับนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็มีตัวอย่างแล้วว่า ออกไปนอกประเทศแล้วหนีคดีไปเลยอย่างนี้
ก็จะปล่อยให้ลอยนวลตลอดการมันก็คงไม่ได้
นะครับนอกจากคุณก็ตัดใจไม่กลับมาประเทศไทยอีกแล้วนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นแล้ว
กำลังจะเกิดขึ้นขอให้พึงสังวรไว้ว่า กฎหมายนี้ออกมาใช้สำหรับนักการเมืองทุกผู้ทุกคน
รวมทั้งนักการเมืองที่จะขึ้นมามีอำนาจใหม่ในอนาคตด้วยนะครับ
ถ้า ผลงานเก่าๆที่ทำไว้และเป็นคดีขึ้นมา ก็จะต้องโดนลักษณะเดียวกัน
แล้วก็มันมีผลดีอย่างหนึ่งก็คือทำให้นักการเมืองเข้ามารุ่นใหม่เนี่ย
จะได้มีการเตรียมการมีอย่างน้อยก็มีน้ำดีกว่าที่เป็นอยู่นะครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้อสุนทรสรุปหน่อย ฝากถึงกองเชียร์หน่อย ไม่ว่าจะเป็นทั้งสองด้าน
ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงกองเชียร์ควรทำใจยังไงคะ?
ครับ โอ้ต้องหกสิบหกสิบหกล้านเกือบ
เจ็ดสิบล้านนะฮะ เขาก็มีความเชื่อของเขานะคนละแบบ มันก็
มันก็ลำบากนะ คือที่พูดกันเนี่ยก็เป็นเรื่องในเชิงของกฎหมายในเชิงคดี

มองเหตุการณ์ประเมินเหตุการณ์ นะครับ
เมื่อมีการตัดสินคดีต่าง ๆนะครับ ค่ะ
ความพอใจไม่พอใจมีอยู่ นะครับ
ไม่ยอมรับ กระบวนการยุติธรรมไม่ยอมรับกฎหมาย
มันก็ต้อง ต่อสู้กันด้วยรูปแบบอื่น
ผมคิดทางลบนะผมคิดทั้งบวกทั้งลบ
ถ้าคิดทางลบเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้น
มันจะเขย่าประเทศไทยถึงขั้นไปถึงรัฐล้มเหลวได้

แต่ถ้าคิดบวกก็คือว่าผู้คุมกฎคุมกติกาคุมอำนาจอยู่ตอนนี้ต้องใจกว้างหน่อย
ถ้ามันมีปัญหาซึ่ง คุกุล ไม่พอใจ
ก่อนที่มันจะปะทุอะไรไป มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
มากมายเนี่ยนะฮะผมว่า ตามหลักสากลก็คือไปตัดสินกันที่คะแนนเลือกตั้งสนามเลือกตั้ง
ตัดสินตรงนั้นเนี่ยประเทศจะเจ็บปวดน้อยครับ
ก็ต้องมีคนเจ็บปวดเหมือนกัน